ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองนะครับ ยิงคนตายสองศพ อืม
แต่วิธีการคิดของชายคนนี้เนี่ย คือศพแรกเนี่ยยิงเพราะว่าระแวงว่าเขาจะมาเป็นชู้กับเมียตัวเอง
ค่ะ แต่ ไหนไหนก็ยิงคนตายแล้ว ยิงอีกคนนึงเลยก็แล้วกัน
เพราะว่าคนนี้เป็นหลานชายตัวเองแต่ว่ามีความคับแค้นใจส่วนตัวอยู่
อืมบอกว่าไหนไหนจะยิงแล้วไหนไหนจะถูกจับจะถูกดำเนินคดีแล้ว
ก็ยิงสองคนไปเลยก็แล้วกันโอ้โหคิดได้ยังไง
จริงมันต่างกรรมต่างวาระโทษมันบวกเข้าไปนะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณบอกไหนก็จะถูกจับดำเนินคดียิงไปเลยทั้งคู่
เนี่ยแล้วเขาคิดอย่างเนี้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไม่ใช่เลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่ของสพกระทุ่มแบน
สมุทรสาครนะฮะตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกัน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพอยู่ในซอยเพชรเกษมร้อยสิบสี่
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน ผู้ตายคือนายปรีชาแก้วรักษา
อายุห้าสิบปีเป็นคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
อ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวห้องแถวตรงข้ามสถานีอนามัยสายสี่
นายปรีชาถูกปืนลูกซองเบอร์สิบสอง ยิงเข้าที่แก้มขวา
จนปากเนี่ยฉีกขาดเลยกระสุนไปตุงอยู่ที่ไทยทอย
อีกนัดหนึ่ง ถูกยิงเข้าที่แถวแก้มก้นด้านขวานะครับ
ก็มีพวกปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับที่เป็นหลักฐาน
อาของผู้ตายนะครับ ชื่อว่านางทองคำแก้วรักษา
เป็นเจ้าของร้านชำอยู่แถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละเล่าให้กับทีมข่าว
อาของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็น
ผู้ตายมาซื้อสุราแล้วก็ไปนั่งดื่มอยู่แถวหน้าห้องแถว
จากนั้นคนที่ก่อเหตุก็คือนายอำนาจได้ขับรถกระบะมา
เอามาจอดขับมาจอดแล้วก็เดินลงมาจากรถ

มาถึงใช้ปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองยิงใส่เลย
ยิงเข้าที่แถวใบหน้าก่อนกระสุนมันเข้าที่แก้มขวาจนแบบปากฉีกเลยอะนะครับ
นายปรีชาก็หงายท้องล้มลงนะครับแล้วก็เสียชีวิต
นายอำนาจหลังจากยิงเขาแล้ว ขึ้นไปขับรถกระบะกลับไปที่บ้านพัก
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันสักหนึ่งกิโลเมตร
ไปถึงบ้านนะ ไปเจอหลานชายฮะ
หลานชายชื่อนายพานุพงศ์สงวนถิ่นอายุสามสิบสอง
เดินอยู่แถวใกล้กับสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน
ใช้ปืนที่เพิ่งยิงนายปรีชาเมื่อสักครู่ ยิงใส่นายพนุพงศ์หลานชายเข้าที่แก้มด้านซ้าย
จนปากฉี่ขาดเหมือนกัน บาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ได้ยินเสียงสองนัด ได้ยินเสียงเพราะเสียงมันดังมากลูกซองอะ
ปืนลูกซองอะมันดังมาก พอได้ยินเสียงออกมาก็ ออกมา
พอออกมา พอลูกฉันก็ ฉันเรียกลูกฉันว่าให้ดูหลานฉันสิเนี่ยว่ามันเล่นสนาม
กลัวว่ามันเอาประทกประทัดเล่นกันใช่ไหม พอหลานฉันออกมา มันเอ้ย
พอลูกสาวฉันออกมาบอกแม่ พี่กบโดนยิงฉันก็วิ่งออกมา
ก็เจอสภาพปุ๊บลงไปแล้วเขาเขารับจ้างส่งเป็นเดือนไง
ส่งลูกคนที่คนที่ ที่เขายิงเนี่ย แล้วทีนี้เขาบอกเห็นเขาพูดกันยายก็ไม่รู้
เขาบอกว่ามันเขาส่งมานานแล้วนะแล้วเขาเกิดมาหึงเมียเขา
หึงเมียทะเลาะกันทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะกับเมียเขาอะ
แต่ว่าไอ้ทางนี้เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งแล้วเขาเลิกส่งเด็กแล้ว
เขาไม่ได้ไปยุ่งแบบไม่ไปส่งแล้วเขาเลิกแล้ว
แต่ว่าทางฝ่ายนู้นเขาหึงเมีย
แต่ก็จับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจจับนายอำนาจพรศักดิ์ประเสริฐอายุหกสิบสองปีคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไปจับได้ที่บ้านในซอยเอกชัยแปดสิบเอ็ดเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
หมายเลขทะเบียนต่อเต่าททหารสองแปดหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
พร้อมทั้งอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ เป็นปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองครับ
หนึ่งกระบอก จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุเป็นสามีของแม่ค้า
ที่นายปรีชาผู้ตายรับจ้างรับส่งมาสี่ห้าปีแล้ว
เขาจ่ายค่าจ้างเป็นรายเดือนอืมทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้าน
ของคนก่อเหตุ ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
ที่ผ่านมาผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์รับส่งภรรยาและลูกของคนก่อเหตุทุกวัน
ก็ดูสนิทสนมกันเพราะรับส่งกันหลายปีอะค่ะ สี่ห้าปี
ส่วนเพื่อนบ้านเองบอกว่าก็เคยใช้บริการผู้เสียชีวิตนะ
ผู้เสียชีวิตเป็นคนนิสัยดีชอบพูดเล่น
แล้วก็ไม่คาดคิดเลยว่าคนนิสัยดีแบบนี้จะมาถูกสามีของคนที่เขาจ้าง
ไปรับไปส่งสี่ห้าปีเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนะคะ
พี่วินคนนี้ค่ะแกจะขี่มอไซค์มา ก็จะมีรับ
พี่ผู้หญิงคนที่ไปทำงานนะคะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่ารับไปแล้วส่งตรงไหนนะคะ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็มารับลูกชายไปส่งโรงเรียน
แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือจะเห็นจะมาเอาของ พวกนี้ค่ะ
เพื่อที่จะไปส่งที่สนามหลวงสอง
บางทีก็เคยเจอกันช่วงเช้าอะค่ะจะออกไปทำงานอะไรอย่างนี้
ก็เคยมีติดรถแกออกไปลงหน้าหมู่บ้านเหมือนกันค่ะ
ด้านภรรยาของผู้ตายนางสาวรุ่งนภาบุญสุภาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนสามีจะถูกยิงหยุดออกไปขับวินได้สองเดือนแล้วนะคะ
ก็ถามสามีเหมือนกันว่าทำไมไม่ไปทำงาน
สามีบอกว่าไปไม่ได้เพราะเป็นหนี้เขาและมีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาที่ว่านี้ตัวภรรยาของผู้ตายบอกว่าไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร
แต่คนอื่นมาบอกเหมือนกันแหละว่าปัญหาที่ว่านี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาวค่ะ
เคยถามเหตุผลไหมทำไมไม่วิ่งวิน ก็ถามแต่ว่าทำไมไม่ไปวิ่งวิน
มีเรื่องอะไรกันไหมถามสักคำนึง เพราะว่าไปดูผลสันนิสูจน์มาน่ะมัน
มันทีเดียวเลยไงมันก็กระจายเต็มสมองเขาบอก ที่ที่โรงพยาบาลนะ
แล้วก็มายิงเข้าที่ตูดมันก็กระจายเข้าที่ท้อง

ก็คนที่ขายหมูปิ้งเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาก็บอกว่ามันมายืนอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็ยิงเลย
พอปั้งเดียวเขาก็คิดว่าเด็กมันเล่น
พอปั้งสองเอ้ามันไม่ใช่แล้วเขาก็วิ่งออกมาดูกัน
น่าจะถามกันสักนิดนึง เออว่าเอายังไงเป็นยังไง
ทีนี้ทางฝั่งของผู้ต้องหานะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมครับคนนี้
ตอนสภาพที่ถูกจับมานะเมื่อเช้า
พลตมตรีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
นายอำนาจผู้ต้องหา สารภาพอ้างว่าแบบนี้นะครับ
เขาก็สารภาพแหละว่าเขาเป็นคนก่อเหตุยิงทั้งสองศพ
นายปรีชาเนี่ย ผู้ต้องหาบอกว่าก่อนหน้านี้
ผู้ตายมาขี่วินมอเตอร์ไซค์รับส่งภรรยาเขาอยู่สี่ห้าปี
เขาก็ระแวงนะเพราะว่าภรรยาเขาอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปี
ระแวงว่าภรรยาจะเป็นชู้กับ วินจักรยานยนต์รับจ้างผู้ตาย
ก็คับแค้นใจมาตลอด แล้วก็มาลงมือก่อเหตุยิงเขา
ส่วนหลานชายที่ไปยิงเขาตาย นายอำนาจบอกว่าเป็นความโกรธแค้นส่วนตัวที่สะสมมานาน
สาเหตุเนื่องมาจากนายพานุพงศ์หลานชายชอบมาขอเงิน
แล้วก็ขอทั้งตัวเขาแล้วก็ภรรยาของเขา ชอบมาแกล้งมาทำร้ายลูกของเขาซึ่งเป็นออทิสติก
พอไปยิงนายปรีชาที่ระแวงเรื่องเป็นชู้กับเมียแล้วก็เลยคิดว่าไหนก็ยิงคนตายแล้ว
ก็เลยตัดสินใจไปยิงนายพนุพงศ์หลานชายอีกเพราะว่าโกรธแค้นมานาน
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วมีการเตรียมการแล้วก็เตรียมอาวุธมาสองสามวันแล้วนะครับ
ปืนเนี่ยเตรียมมาสองสามวันแล้วก่อนจะไปยิงเขา
หลังจากสอบปากคำแจ้งข้อหาแล้วตำรวจคุมตัวในอำนาจไปทำแผนนะครับ

จุดแรกคือที่หน้าห้องแถวตรงข้ามสถานีอนามัยสายสี่
ที่เป็นจุดแรกที่ยิงนายปรีชานะครับ
หมดเลย อ่าก็เกือบจะถูกรุมประชาธรรมนะครับ เนี่ยฮะ ตำรวจต้องรีบพา
แล้วรีบพากลับค่ะต้องไปต่ออีกจุดหนึ่งนะ
ครับตำรวจรีบนำขึ้นรถไปทำแผนจุดที่สองก็

แถวหมู่บ้านจุดที่ยิงนายพนุพงศ์หลานชาย
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อ
โหดเยี่ยมจริงจริง ใช่ค่ะแต่ก็ข้อหานักนะคะ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนโทษสูงสุดประหารชีวิตเลย